นะคะทักทายผ่านไลน์ Official หน้าจอยังทักทายกันได้
กลับมาเบรกนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูนิทัศกาลศิลปกรรมภูตานวิมานบนหลังคาโลก
ซึ่งงานนี้มีคุณหมอภาคขวัญใจของสิบสามหมูป่า
ก็ได้มาร่วมงานนี้ด้วยนั่นเองนะคะ

เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา
หลวงรัชกาลที่สิบและสัปดาห์วันอาสารหบูชา
วันเข้าพรรษาสำหรับงานนิทัศกาลศิลปกรรมภูตานวิมานบนหลังคาโลก
เป็นการรวบรวมเอาทั้งภาพวาดศิลปกรรมมาจัดแสดงโชว์ค่ะ
แล้วก็มีการเสวนาในเรื่องของวันอาสาหบูชาด้วย
พัฒนาปัญญาจากกรณีเรื่องของถ้ำหลวงนี่แหละค่ะ
โดยมีท่านววัชิระเมธีพระนักคิด
รวมไปถึงคุณหมอภาคโลหารชุนนะคะ
ฮีโร่ผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือน้องสิบสามหมูป่าด้วยค่ะ
หมอภาคพร้อมด้วยผู้รวบรวมงานนิทัศกาลครั้งนี้

บอกว่าอยากจะให้พุทธศาสนาและศิลปะนั้นอยู่ในหัวใจของคนไทย
เพื่อจะได้ขัดกล่าวจิตใจของทุกคนให้เป็นคนดีนั่นเองค่ะ เหตุการณ์นี้ทำให้คนในประเทศไทย รวมทั้งคนทั่วโลกเนี่ยมีความรักความสามัคคีกัน คือมันออกมาจากจิตใจที่
มาจากความเมตตากรุณานะครับ
แล้วก็บวกกับมุฒิตาและอุเบกขาตามเข้าไปอีกนะ
คือผมก็ได้ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็ได้เห็นเหตุการณ์นี้แหละ
ที่ทำให้คนทั้งประเทศรวมถึงคนชาติต่างเนี่ย
แสดงความรักต่อกันได้มากมายขนาดนี้
ธรรมชาติและธรรมะมันอยู่คู่กันครับ
ดังนั้นศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ชี้ทางให้เราได้มีโอกาสได้เห็นธรรมะ
เราได้มีโอกาสให้พัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไปเรื่อย
ค่ะนะคะก็นิทรรศการจัดที่เอ็มโพเรียมนะคะยาวไปจนถึงอาทิตย์หน้าเลยนะคะ